มาถึงอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องดังในโลกโซเชียลไปแล้วกับเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เขาไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับตำรวจ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไปจอดรถอยู่ที่ระยองเป็นทางขาวแดงห้ามจอดเป็นช่วงยูเทิร์น
พอไปจอดปุ๊บตำรวจก็เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ไปจับเขียนใบทรงใบสั่ง

ครอบครัวนี้ก็โอ้โหไม่พอใจ
ต่อว่าต่อขานตำรวจกลับมายกใหญ่ทีเดียว

มากนะเขาก็ไปตรวจสอบย้อนหลังว่า กลุ่มเนี้ยครอบครัวเนี้ย
เคยกลางแบบนี้มาแล้วหลายครั้งแล้วก็หลายจังหวัดเหมือน
เหมือนไปทั่วประเทศไปไหนก็ไปกลางใส่เขา
มีเรื่องกับควานช้างก็มีมาแล้วเหมือนกัน
ประหลาดใจมากแล้วที่น่าประหลาดใจไปอีกคุณผู้ชม
มีขายแล้วเคสมือถือที่คุณแม่เขาใช้ก็มีขาย

ครอบครัวนี้เขามีกันสามคนนะฮะก็คือ
นายพยอมแสงวันดีคนนี้เป็นพ่อ
นางสาวหาทัยรัฐสมทวินคนนี้เป็นแม่
อายุสักประมาณสามสิบนิดนะฮะทั้งคู่เลย
แล้วก็ลูกชายวัยสิบแปดปี
ขึ้นหลังจากที่เขาถูกดำเนินคดีไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน

ก่อนจะมีการโต้เถียงกันนั้น
เห็นตำรวจนายหนึ่งผลักนางสาวฮาทายรัฐก่อน
แล้วก็มีตำรวจอีกคนนึงเข้าไปตบเอวของนายพายับ

เพื่อทำการตรวจค้นทำให้พวกเขาไม่พอใจนะฮะ
จนเกิดบันดาลโทษะมีปากเสียงขึ้น
ซึ่งพวกเขาถูกทำร้ายร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน

โดยผู้เป็นแม่คือนางสาวหาธารัฐก็ยืนยันบอกว่า

เพราะว่าเขาตั้งคันสักประมาณสามเดือน

และลูกชายเองก็บอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่
ที่บริเวณนิ้วกลางข้างซ้าย
ก็ถูกต่อยที่บริเวณดั้งจมูกด้วยนะครับ

ส่งตัวให้กับแพทย์ทำการตรวจร่างกาย
เพื่อไปลงความเห็นเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความ
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานแล้ว

ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยที่สุโขทัย

และดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนฝ่ายแม่คือนางสาวหาทัยรัฐเป็นคนจังหวัดสุรินทร์

แต่ทั้งสองคนปฏิเสธ
โดยได้พิมพ์ลายนิ้วมือลงบันทึกประจำวันแล้วก็ปล่อยตัวไป

พอคลิปมันเผยแพร่ไปโอ้โหขุดคุยกันเยอะแยะมากมายนะฮะ
ไปขุดคุยประวัติครอบครัวนี้ออกมาแฉวีรกรรมเยอะแยะมากมาย
เคยทำลักษณะแบบนี้หลายพื้นที่
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปหนึ่งที่มีคนขุดคุยมา
เกิดขึ้นที่จังหวัดมรยองเช่นเดียวกันครับ

เลยจบเลยเขียนมา
อันนี้คือคลิปต้นเรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วทำให้ชาวเน็ตเขาไปขุดคุยตามมานะฮะ
ใช่ค่ะ คือวันนี้มีให้ดู สาม คลิปนะ คลิป นี้เป็นคลิปต้นเรื่อง อ่า ครับ
แล้วก็มีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีแล้วก็มีเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
ครอบครัวเดียวกันนะ เขา ตระเวน ไปนะ เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์คลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ ชมนะฮะครับ
กันอีกทีนึงอันนี้เป็นคลิปที่เป็นข่าวใหญ่เลยล่ะทำให้มีการย้อนกลับไปดูว่าเคยไปกลางที่ไหนกันมาบ้าง
อันนี้สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะตำรวจจราจรสพมาพตาพุธเขาลงพื้นที่กวดขันวินัยจราจร
อีซูซูสีเทาจอดอยู่ริมถนนแนวเส้นขาวแดงเขาห้ามหยุดห้ามจอดก็จะเขียนใบสั่งเปรียบเทียบปรับ
แต่นายพยอมเนี่ยเจ้าของรถกับครอบครัวก็ออกมาตะโกนด่าทอตำรวจถ้อยคำหยาบคายอ้างว่าจอดแป๊บเดียวเองให้คนงานก่อสร้างลงนาทีเดียวเอง
เนี่ยค่ะตำรวจจราจรก็พยายามจะขอดูใบอนุญาตขับขี่แล้วก็พยายามจะแจ้งว่าจุดเนี้ยมันหยุดรถไม่ได้มันจอดไม่ได้มันผิดกฎหมายจราจร
เดี๋ยวไปดูคลิปต่อมาค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
เพราะชาวเน็ตเขาไปขุดคุยเรื่องราวของครอบครัวนี้จนมีกระแสวิจารณ์ว่า
เขากลางมาเยอะ หลายพื้นที่หลายเหตุการณ์ไปดูที่นนทบุรีค่ะ

มือผม ไป อย่ามารบกวน

อย่างนี้
ทำเกินกว่าเหตุและ

เข้ามาหน้าด่าผมอย่างนี้ อ๋อเจอนาย

เดี๋ยวส่งเรื่อง ยืนล้อมเข้าไป

ล้อมครบทุกคนเลยเอายืน

เนี่ยฮะคลิปนี้มันถูกขุดคุยตามมา

แล้วก็ลูกชายก็มานะฮะคลิปนี้

ที่ต้องการให้เห็นถึงพฤติกรรมก้ามร้าวของ
ครอบครัวนี้ขณะที่กำลังโวยวายนะฮะ

ชาวบ้านที่ไปยืนห้อมล้อมครอบครัวตนเอง

แต่ฝ่ายลูกชายเนี่ยนะฮะแล้วก็
ภรรยาของหนุ่มก่อสร้างคนนี้
ก็ยังคงเดินตามไปหาเรื่องชาวบ้าน

ในคลิปบอกว่าเหตุเกิด

คล้ายกับที่คลิปแรกที่ได้ชมที่ระยอง

เป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูทร

ในสมาชิกที่เป็นผู้ปล่อยคลิป
ระบุว่าเหตุการณ์นี้

แต่ว่าจำพฤติกรรมของครอบครัวนี้ได้

หลังจากคลิปนี้มีอีกหนึ่งคลิป
ชาวเน็ตก็ไปขุดคุยต่อให้คุณผู้ชมไปชมเป็นคลิปที่สุรินครับ

อาญานะครับว่าเจ้าหน้าที่สามารถถามชื่อที่อยู่ของพยานหรือผู้เสียหายเพื่อ
กอบการเพราะฉะนั้นการถามที่อยู่เนี่ยเราสามารถต้องตอบได้ถ้าเราไม่
ตอบผิดกฎหมายนะครับ อ้าวชื่ออะไรครับเพื่อเป็นพยานฮะ ไม่ตอบนะครับเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบชื่อ ต้องตอบทันทีครับเจ้าหน้าที่ถามรับบัตรประชาชน ก็ ต้อง ต้อง ต้องต้อง ต้อง เขา ตอบแล้วครับ ตอบแต่จะตอบเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นอะ คุณจะมา ขู่ ให้เราตอบคดีถามเขาก่อนไหม ถามเขาก่อนก็ได้เรายังไม่สะดวกตอนนี้เขายังไม่ไม่ไม่พร้อมเลยอะเขายังไม่สะดวกคุณยังให้ข่าวเขา เลย แต่เราคุณจะ ขู่ให้เราพูดเหรอ คือเขา เขา หนึ่งหนึ่ง ที่เขา ที่เขาไม่สะดวกคือหนึ่ง ต้องบอกว่าถ้า มีความผิดอะ อ่า

เขาเขาให้บัตรประชาชนมาแล้ว พี่ก็เขียนของเขาก่อน
เขียนว่าเขาน่ะเขียนได้ครับเขาควบคุมช้างอยู่เนี่ย

ผู้ต้องหาผมจะดำเนินคดีเขาตอนเนี้ยตามที่คุณบอกว่าเขาไปก่อความเดือดร้อนรำคาญ

นะครับ พี่ก็ลงมันชื่อเขาดิลงบันทึกไปดิ เจ้าของช้างอยู่ไหนมาควบคุมดิ ครับ แล้วเจ้าของช้างอยู่ไหน มึงเจ้าของช้างเหรอ ถ้ามึงตายไปใครจะดูแลช้างตัวนี้ โอ้กับมี่น้อง คืออย่าไปพูดอย่าไปพูดแบบนี้ดิอย่าไปพูดแบบนี้มัน ไม่จะได้จะได้จะได้หาคนมาดู
ช้างตัวนี้แทนมัน จะได้เอามันขึ้นมาสอบปากคำข้างในห้อง
เขาไม่ได้เกี่ยวเลยสักนิดเดียวหนูจะชี้ให้เลยตลอดว่าใครบ้างที่เป็นพยานได้ พยานทั้งเขาและเราเลยล่ะ คุณต้องการยังไงเมื่อตำรวจ

คุณต้องการอะไรอีกฮะว่ามา คุณเขียนแค่ชื่อและนามสกุล คุณยังไม่มีใบอะไรเลย ผมยังไม่บันทึกเลยผม

เทียบปรับเขาด้วย มันเป็นหน้าที่ของผม ถ้าผมไม่ สิคะ
ดำเนินการคุณว่าผมเลย มันเป็นหน้าที่ผม แล้วคดีเก่าเดี๋ยวเราจะถามถึงคดีเก่าก่อน คดีเก่าเขาที่บอก

อบครับนะครับ ไปถามเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจที่
หลักฐานได้เลยฮะ ดำเนิน การตามกฎหมายทุก ขั้น ตอนฮะ ใช่ ใช่ คุณบอกคุณ จะดำเนินให้เรา ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เราแค่มา ท่องเที่ยวเดี๋ยวเราก็ กลับ แต่คุณบันทึกประจำวันคุณไม่เขียนอะไรเลย นอกจาก ฝั่งเราชื่อนามสกุลแค่นั้นเอง คุณไม่บันทึกอะไรมากกว่านี้เลยเหรอ สำนวน คืออ่าการ
เรายังไม่เห็นสำนวนเลยแม้แต่น้อยเดียวว่าคุณบันทึกลงไปว่ายังไงบ้างแล้วผู้เสียหายมาร้องทุกข์แต่คุณไม่เขียน

ดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่าง

โอเคนะฮะแต่ตอนนี้การ

แต่เมื่อการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
มันจะเสร็จเรียบร้อยหนึ่งถึงสิบนะ

นะครับ บันทึกประจำวันก็ทำภายในวันนี้

โอเคนะ ก็ไปไปที่ไหนเขาก็ลงบันทึกประจำวันให้เดี๋ยวนั้นได้ ทุกที่อะ ที่ ทำไม่ ได้ คือ คุณ คุณคุณเป็นผู้เสียหายตอนเนี้ย
ก็จะดำเนินคดีกับคนเลี้ยงช้าง สอบแล้วครับเนี่ยตอนนี้เขารับสารภาพแล้ว คลิปนี้ยาวไหมฮะ
โอ้โห แต่แต่จากคลิปนี้นะชื่นชมตำรวจนะ
คือตำรวจใจเย็นมากจริง พยายามพูดทุกอย่างแล้วให้ให้เขาแบบยอมที่จะให้ความร่วมมือ
แล้วผู้หญิงเขาก็ถือโทรศัพท์ถ่ายตลอดเวลา
คือจากเสียงที่คุยกันในคลิป
ครอบครัวนี้เดินทางไปแจ้งความที่สพประสาทที่สุรินทร์
เขาอ้างว่าเขาคือผู้เสียหาย
จะไปดำเนินคดีกับคนเลี้ยงช้างซึ่งเป็นคู่กรณี
ระหว่างเข้าแจ้งความก็มีปากเสียงกันกับตำรวจ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้

ผู้หญิงคนนี้จะถือโทรศัพท์ถ่ายไว้ตลอดทุกคลิปเลย
นี่ฮะสามคลิปแล้วยังคงถ่ายแบบนี้เอาไว้
แต่มันยังไม่หมดใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้มีคลิปเพิ่มแต่มีภาพ

ที่จังหวัดตากคุณผู้ชมเขาก็เกิดเรื่องเหมือนกัน
คือครอบครัวนี้ก็ไปปวดหลายพื้นที่
อย่างภาพนี้ไม่ได้มีคลิปแต่มีภาพอย่างที่คุณเขมสอนบอกไป
เกิดขึ้นที่จังหวัดตากโวยวายเรียกค่าเสียหาย
มาอีกภาพหนึ่งเกิดขึ้นที่สุโขทัย
ช่วงสงกรานที่ผ่านมา
ข้อความก็บอกว่าเขาไปยืนโวยวายใส่ตำรวจนะฮะ
ชาวเน็ตก็นำภาพไปตัดต่อใส่กัน
ก็เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นคนคนเดียวกันนี่น่ะคือผู้หญิงคนนี้แหละ

แล้วพอมาเห็นคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เลยไปสืบราว

สุโขทัยตากสุรินระยองนนทบุรี

พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชม
เขาเรียนแบบเรื่องสีเสื้อที่คุณเขียนมาสอนพูดช่วงแรกไป
สีเสื้อที่เขาใส่เป็นสีเสื้อที่เขาไปทำงานก่อสร้าง

เขาบอกว่าใส่แล้วเนี่ยจะเก่ง
ไม่มีพลังยินดีคืนเงิน

แล้วก็ยังมีจำหน่ายเคสโทรศัพท์มือถือ
เหมือนที่คุณผู้หญิงเขาถือถ่ายคลิปตลอดเวลาแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าใช้แล้วนี่จะฝีปากกล้ามีเสน่ห์น่าจดจำ
เรียกว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์การค้าขายทางการตลาด

เขาก็วงเล็บไงขำแก้เครียด
แต่จริงแล้วไม่อยากจะให้สนับสนุนแบบนี้นะ
เหมือนกับพอเห็นคนทำอะไรไม่ดีทำอะไรผิดแล้วไปแบบ

ใช่มันทำให้นึกถึงคดีเปรี้ยวฆ่าหันศพ

หมอนอะไรของเขาก็มีขายในโซเชียลอย่างนี้นะ